คุณผู้ชมคะดูความคืบหน้าคดีนี้กันหน่อยค่ะตำรวจนครศรีธรรมราชนะคะ
ตามจับตัวคนร้ายที่ก่อเหตุยิงลูกจ้างสวนยางสุดท้ายแล้วเป็นคนใกล้ชิดนี่แหละค่ะ
เป็นเพื่อนสนิทในวงเล่าแค้นสะสมก็เลยไปดักซุ่มยิงนะคะ
สพนาบอนค่ะพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกู
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชแถลงข่าวจับตัวนายแกบช่วยทุกข์วัยหกสิบสามปีหรือว่าลุงแกบ
เป็นผู้ใช้อาวุธปืนลูกซองซุ่มยิงนายจรรย์รักษาศรีวัย ห้าสิบเอ็ด ปี เพื่อนสนิทจนเสียชีวิตในสวนยางพารานะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ ในแกบเนี่ยหลบหนีไปกบดานอยู่บ้านญาติในอำเภอทุ่งสงนานกว่าหนึ่งสัปดาห์
แล้วก็ถูกตำรวจตามจับตัวได้ตำรวจคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
เจ้าตัวก็มีสีหน้านิ่งเฉยค่ะ ถามว่าทำไมถึงต้องฆ่าเพื่อน เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วก่อนเกิดเหตุหนึ่งเดือน นั่งกินเหล้ากับเพื่อนคนนี้นี่แหละ
แล้วเพื่อนเมาพลั้งปากต่อว่าด่าแม่เขาเขาก็เลยเก็บความแค้นนี้มาตลอด
จนกระทั่งคืนก่อนเกิดเหตุรู้มาว่าผู้ตายแวะไปกินเหล้าบ้านเพื่อนอีกกลุ่มนึง
เลยขี่รถไปสอดแนมก่อนว่าอยู่ที่นั่นจริงๆจากนั้นแวะกลับไปที่บ้านหยิบปืนลูกซองยาวมาดักรอหลังบ้านที่โรงจอดรถ
ซึ่งลักษณะก็คือเป็นที่มืดนะคะอยู่ตรงป่ายางรออยู่สิบห้านาทีเห็นคนตายกลับจากกินเหล้าถอยรถเข้าบ้าน
ก็ยิงไปเลยสองนัด เขาบอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องเช็คไม่จำเป็นต้องยิงซ้ำด้วยเพราะเขาเคยเป็นพรานป่าเก่า
เขารู้ตัวว่ายิงแม่นมั่นใจว่านายจรรย์ไม่รอดแน่แล้วก็หลบหนีไปกับความมืด
ระหว่างการทำแผนนะคะคุณนฤทธิ์ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายามถามว่า
แกรู้สึกผิดหรืออยากจะขอโทษหรืออยากจะพูดอะไรหรือเปล่า ลุงแกนิ่งเงียบ
แล้วก็พูดมาประโยคนึงกับทางผู้บังคับการจังหวัดนครศรีธรรมราช ลอง ฟังนะคะด่าแม่ ด่านานยังหลายวันยัง เป็นเดือนแล้ว ยิงเพราะอะไรอะทำไม บอกผู้การได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาทำอะไรให้เรา เป็นเดือนเลยครับ เพราะว่าก็ด่าแม่ผมครับ เป็นเดือนเลยครับ ด่าแม่ด่านานยังหลายวันยัง เป็นเดือนแล้วแล้วทำไมถึงคิดมายิงวันนี้ โอ้ก็กี่รถก็เล่มองเลน่าเลมอนเลน่าเราครับ อ๋อไปแลหน้าเราตอนตอนไหน ตอน

ในเมื่อเพื่อนยิงไปแล้วเขารู้มั่นใจว่าตายแน่

ในเมื่อเขาด่าแม่ผมก่อนผมก็ไม่มีคำว่าขอโทษนะคะ
เราได้คุยกับนางศรีทัศน์โมลาภรรยาของผู้ตายด้วยนะคะ

ใช่อย่างที่คิดจริงด้วย
นี่คือเพื่อนสนิทที่คบกันมานานกว่าสิบปีนะคะ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุสามีมาบอกเธอแล้ว

วันนี้ต้องขอบคุณตำรวจด้วยที่ทำให้เธอเนี่ย
ได้รู้ความจริงแล้วก็ที่จับตัวฆาตกรได้ค่ะ คนชื่อแก๊ปนี่นะที่ไอ้ไปบอกพูดกับแฟน
ว่าไอ้มึงอยากอยู่ยังอยากจะอยู่นี่เลยไหมเพราะนั้นนะเพราะนั้นก็คนนี้แหละอาจจะนั่งในวงเล่านะพูดขัดคอกันเพราะนั้นนะพูดไม่เข้าหูเพื่อนเพราะนั้นนะอยากถามว่าทำไปเพื่ออะไรคือคนมันดีกันนี่ รู้จักกันมาเป็นสิบสิบปีนะ ดีกันนี่เขาก็ไปมาหาสู่บ้านเราไม่ใช่ว่าไม่ไป เออไม่คิดว่าเขาจะทำ เบื้องต้นตำรวจแจ้งไปสี่ข้อหาหนักเลยนะคะ
คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนมีอาวุธปืนในครอบครอง
ไม่ได้รับอนุญาตพาอาวุธปืนไปในที่ทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
พรุ่งนี้จะมีการนำตัวส่งสารจังหวัดทุ่งสงฝากขังค่ะ